ขอบคุณคุณวรปัตรด้วยนะครับรายงานสดมาจากจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนช่วงนี้ครับจะไปติดตามผลการแข่งขันกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันบ้างครับ
เริ่มกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐครับคู่เอกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์
เป็นมวยสงครามเข่าครับแสงดาวสกิติชัยที่เคยชนะสอนนารายสอสมหมายมาแล้ว
ไฟล์นี้ครับเปิดโอกาสให้กับสอนนารายแก้มือในช่วงต้นยกหนึ่งและยกสอง
แสงดาวเดินหน้าออกอาวุธไปเรื่อยนะครับจนต้นยกที่สาม
มวยเข่าอาชีพทั้งคู่ก็หันมาเดินหน้าแลกหมัดเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆครับ
เพราะว่าในช่วงยกสี่และยกห้าแฟนเริ่มมีเสียงโหครับ
เพราะว่าแสงดาวฝ่ายแดงมาชกผิดฟอร์ม
สุดท้ายครับกรรมการจึงยุติการชกพร้อมกับประกาศบนเวทีว่า
มวยคู่นี้ไม่มีการตัดสินเนื่องจากมุมแดงนั้นชกไม่สมศักดิ์ศรีทำให้แสงดาวนั้น
โดนไล่ลงจากเวทีในยกที่ห้าและจะมีการสืบหาสาเหตุกันว่ามีการล้มมวย
หรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ